ทีมชาติไทยครับเดี๋ยวจะลงเตะแล้วเจอกับทางเวียดนามนะครับวัน
อย่างต่อเนื่องเนื่องจากว่าเวียดนามเองก็มีการซุ่มนะครับเตรียมความพร้อม
ในการเจอกับไทยส่วนไทยเองครับจังหวะการเข้าทำคงต้องเตรียมให้เยอะซึ่ง
มาโดโพกิ้งก็ประเมินเอาไว้นะครับว่าอาจจะต้องเล่นเกมลุกซะ
มากกว่าเพราะคิดว่าเวียดนามอาจจะตั้งรับแล้วก็รอจังหวะ
ในการสวนกลับนะครับซึ่งสิ่งสำคัญที่ต้องพูดถึงก็
ฝึกซ้อมกันอย่างต่อเนื่องนะครับ
คนลงฟูลทีมครับไม่มีใครเจ็บเลยมาโนโพกิ้งก็เน้นไป
ที่การเข้าทำจบสกอร์ชั่วโมงครึ่งเนี่ยโอ้โหรายละเอียดเยอะพอสมควร
นะครับจากที่ติดตามข่าวมาซึ่งมาโน่ต้องการจะแก้ไขเรื่อง
ของการเล่นในพื้นที่สุดท้ายให้มีความเฉียบคมมากยิ่งขึ้น
หลังจากที่รอบแบ่งกลุ่มเนี่ยยังมีจังหวะที่ใช้โอกาสเปลืองไป
บ้างในบางเกมก็หวังจะเข้าทำประตู ให้มันเกิดประสิทธิภาพ
นะครับในทุกพื้นที่แล้วก็ทุกแดนของนักเตะทุกคนด้วย
แล้วก็รูปแบบเกมอย่างให้มีมิติมากยิ่งขึ้นด้วยก็จะสร้าง
จุดแข็งในการเจอกับแชมป์เก่าเวียดนามภาพรวมมาโน่ก็
บอกว่าค่อนข้างจะพอใจกับการฝึกซ้อมครับ ส่วนวิชาอุทรากอง
กลางจากเมืองทองออกมาบอกนะครับว่าดีใจมากที่ลงสนามเกม
แรกในนามทีมชาติไทยในนัดชนะสิงคโปร์ยอมรับว่าต้องซ้อม
แล้วก็ปรับปรุงแก้ไขอีกเยอะซึ่งการติดทีมชาติครั้งนี้ได้
รุ่นพี่ที่มีประสบการณ์นะครับช่วยแนะนำแนวทางต่างๆให้แล้ว
ก็จะพยายามศึกษาวิธีการเล่นแล้วก็สิ่งที่ได้รับมามาปรับ
ใช้ในโอกาสต่อไปครับ
สำหรับโอกาสในแมทแรกของผมในนามทีมชาติไทยชุดใหญ่ครับ
อีกเยอะครับเพราะว่ากับพวกพี่หรือว่าเพื่อนในทีม
อะไรอย่างเงี้ยก็ยังแบบไม่ได้แบบสัมผัสในเกมจริง
แบบว่าเยอะพอพอมากกว่านั้นอะไรอย่างเงี้ยส่วนมากก็ใน
ในการซ้อมมากกว่าก็ต้องปรับเยอะครับพี่ๆในแต่ละ สโมส
อะไรอย่างนี้ครับก็เขาได้มาอยู่ในจุดนี้หลายครั้ง
แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็จะพยายามศึกษาวิธีการเล่นแล้วก็แนว
ทางการเล่นของเขาให้ให้ได้มากกว่านี้ครับ ส่วนมาดามแป้ง
นวลพันธ์ล่ำซำผู้จัดการทีมชาติก็เดินทางไปสิงคโปร์แล้ว
นะครับโอ้เคลียร์งานถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยตำแหน่งไม่ว่าจะบริษัท
ของตัวเองหรือว่าที่อื่นเนี่ยประมาณสิบสี่ สิบห้าตำแหน่งนะครับเคลียร์
งานไปเพื่อไปสิงคโปร์ไปเชียร์ทีมชาติไทยไปดูแลน้องๆทุก
คนนะครับซึ่งเป็นเกมสำคัญด้วยในรอบรองเจอกับทางเวียด
นามมาดามแป้งก็ชื่นชมนักเตะทุกคนที่โชว์ความสามารถทด
แทนกันได้สบายก็อุ่นใจนะครับว่าต่อให้เจอใครจะทำได้ดี
ต่อเนื่องมาดามแป้งก็ไม่คิดว่าจะต้องเจอเวียดนามในรอบรอง
แต่ถ้าเกิดจะมองถึงแชมป์ก็ต้องพร้อมในการเจอทุกทีม
เพราะว่าการทำงานของไทยเนี่ยเน้นละเอียดรอบครอบไม่ประมาท
คู่แข่งอยู่แล้วนะครับ ส่วนสถิติที่น่าสนใจของทีม
ชาติไทยครับจบอาเซียนคลับสองพันยี่สิบรอบแรกมีโอกาสยิงประตูสูง
สุด หกสิบสี่ ครั้งนะครับเข้ากรอบ สามสิบหก ไม่เข้ากรอบ ยี่สิบแปด ตรงนี้ก็ต้อง
ปรับนะครับซึ่งมาโน่พยายามจะแก้อยู่นะครับให้มีความเฉียบ
ขาดมากยิ่งขึ้น ยิงเข้ากรอบเนี่ยนะครับมากสุด สามสิบหก ครั้งเนี่ยนะ
ก็เป็นรายละเอียดที่เดี๋ยวเราก็ต้องไปดูกันนะครับว่า
หลังจากนี้มันจะสามารถทำให้เกิดประสิทธิภาพมากขึ้นได้
มากกว่าเดิมหรือเปล่าจ่ายบอลแม่นยำสุดนะครับคิดเป็น
อัตราเปอร์เซ็นต์เนี่ยเฉลี่ย แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ชนะรวดเดียว
นะครับสี่นัดสิบสองคะแนนเต็มจริงมันจะมีรายละเอียดอีกเยอะเลยนะ
ที่เราจะได้ดูกันแต่ว่าหลังจากนี้มันจะยากยิ่งขึ้น
เรื่อยแล้วนะครับสำหรับเกมในรอบรองชนะเลิศไม่มีอะไรที่